เมื่อวานนี้น้ำใจของชาวไทยรัฐเนี่ยขนไปเป็นคาราวานเลยค่ะ
เพราะว่าไปมอบให้กับผู้ประสบภัยที่อยู่ที่ตำบลบ้านกระทุ่ม
อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเอง
เมื่อวานใครได้ดูข่าวในชัดทันข่าวสาธิตและตลอดทั้งวันจะเห็นเราสองคน
ไปลุยพื้นที่อยู่ตรงนั้นไปรายงานสดเข้ามา
ใช่แล้วนะคะก็เป็นบรรยากาศเป็นความอิ่มเอม

รวมถึงได้เห็นชาวบ้านเป็นผู้รับด้วยความสุขด้วยนะคะ

เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเรามีประมวลบรรยากาศ
ตั้งแต่คารวาลของเราออกจากที่สำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ติดตามนะคะกับคุณพัชรพลลั่นธมเหลืองค่ะ เชิญครับ
ด้านหลังของผมนะครับคือกระบวนถุงยางชีพช่วยเหลือ
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของช่องไทยรัฐทีวี
วันนี้ผมจะทำหน้าที่เป็นคนติดตามขบวนนี้
เพื่อไปส่งมอบถุงยางชีพให้ถึงมือผู้ประสบอุทธกภัย
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ของช่องไทยรัฐทีวีจำนวนสองคัน
ออกเดินทางจากสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ในช่วงเช้าเพื่อมุ่งหน้าสู่ตำบลบ้านกระทุ่ม
อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เมื่อรถมาถึงจุดหมายของเราก็คือ
วัดโบดมนต์เหล่าพนักงานผู้บริหารในเครือไทยรัฐ
และช่องไทยรัฐทีวีต่างช่วยกันนำถุงยางชีพ
จำนวนหกร้อยชุดลงมาจัดเตรียมไว้อย่างเป็นระเบียบ
ระหว่างนั้นก็มีชาวบ้านเริ่มทยอยเดินทางมารับสิ่งของ
ส่วนใหญ่จะพายเรือออกจากบ้านมารับด้วยตัวเอง
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมต่างรู้สึกดีใจ
ที่ไทยรัฐทีวีนำถุงยางชีพมามอบให้ในครั้งนี้
วันนี้ถือว่าเป็นความดีของไทยรัฐ
แล้วก็เป็นโชคดีของ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาล
ได้รับความอนุเคราะห์จากทาง ทางไทยรัฐทีวี
และหน่วยงานของไทยรัฐทุกหน่วย
ซึ่งมาดูแล ให้ความ เขาเรียกว่าให้ให้ ความช่วยเหลือ
พี่น้องประชาชนที่นี่ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ

เราได้รับแจ้งว่ามีชาวบ้านบางส่วน
ที่ไม่สามารถออกจากบ้านมารับถุงยางชีพด้วยตัวเองได้
ทางไทยรัฐทีวีจึงประสานงานกับหน่วยงานในพื้นที่
ช่วยกันระดมนำถุงยางชีพลงเรือท้องแบน
ออกเรือเดินทางไปส่งมอบให้ถึงบ้าน
ด้านหลังของผมนะครับก็คือเรือที่บรรจุถุงยางชีพ
พร้อมกับคณะผู้บริหารเครือไทยรัฐ

นำถุงยางชีพเข้ามาแจกจ่ายให้กับประชาชน
ที่ประสบอุทธกภัยและไม่สามารถออกจากบ้านของตนเองได้
ถุงยางชีพเหล่านี้จะถูกส่งให้ถึงมือ

บ้านเรือนผู้ประสบภัยที่เราเข้ามามอบถุงยางชีพให้นั้น
จะอยู่ลึกกว่าใครเพื่อนและมีระดับน้ำสูง
พร้อมทั้งส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุและผู้ป่วย
เมื่อผู้ประสบภัยเหล่านี้เห็นเรือของทีมงาน
ต่างรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก
ก็ลำบากกันเนี่ยมันก็ไปไหนกันไม่ได้
ถึงบ้านไม่ท่วมน้ำก็ไปไหนกันไม่ได้เลย
เราอยู่บ้านกับเรือแพร่มันก็มีก็น้อย

ครับก็ขอบคุณมาก
มันท่วมเยอะ ตรงนี้นะแค่หัวเข่า โอ้เห็นดูอยู่นี่ท่วมบ้านเลยท่วมพื้นเลย จ้ะท่วมพื้นเลยเนี่ย
ถ้าไม่หนุนก็อยู่ไม่ได้ แต่น้ำจะมาอีกไหมเนี่ย
วันนี้เอาของมาแจกถึงบ้านเลยรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจจ้ะ ดีใจมากเลย

ยังไงก็สู้ๆนะครับคุณยาย มาเป็นกำลังใจให้ครับ จ้ะ
ครับสวัสดีครับ สู้ครับ
หลังจากนี้ไทยรัฐและไทยรัฐทีวี
จะเดินหน้าเสาะหาผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน

ให้พวกเขาเหล่านั้นคลายจากความทุกข์

ถุงยังชีพที่ไทยรัฐทีวีนำมามอบให้ในครั้งนี้

และความห่วงใยคนไทยที่กำลังเดือดร้อน
หวังว่าสิ่งเล็กที่มอบให้
จะเป็นแรงผลักดันให้ผู้ประสบภัย
พ้นวิกฤตนี้ไปโดยเร็ว
พัชรพลลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน